มีเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
แต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นทะเลาะกันแล้วมันหนักถึงขั้นนี้เลยเหรอคะ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ๑๔
ถูกกระสุนปืนลูกซองเข้าไทยทอยทะลุเบ้าตาซ้ายตาถลนออกมาข้างหนึ่ง โอ้โห
เด็กผู้ชายอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดปีกระสุนเข้ากลางหลังทะลุอกแล้วเข้าท้ายทอยอีก
สาหัสนะโคม่านะคะมันขนาดนี้กันเลยเหรอคะ

ตำรวจภูทรเมืองลำปางไปตรวจสอบนะคะกู้ภัยก็ไปด้วย
จุดตรงนี้ค่ะรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ริมถนนสายลำปางงาว
ที่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปาง ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลลำปางสองคน
อย่างที่มิ้วเล่าค่ะอาการหนักทั้งคู่
คนหนึ่งก็คือเด็กชายภูมิพัฒน์อายุแค่สิบสี่
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าท้ายทอยทะลุเบ้าตาซ้ายตาถลนออกมานะคะ
อีกคนนึงก็คือนายนพรัชอายุสิบเจ็ด
ถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันกระสุนเข้ากลางหลังทะลุอกขวาและเข้าที่ท้ายทอย
สาหัสทั้งคู่ เมื่อช่วงเช้าจับตัวมือยิงได้
ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำค่ะแต่ตำรวจทำงานไวนะคะ
เช้าคือได้ตัวคนร้ายเลยอะ ผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายสรันหรือในไผ่อายุสิบเก้าปี
นายธนกรหรือในปอนอายุยี่สิบปี
สรรหรือในไผ่เนี่ยน่าจะเป็นคนยิงในปอนเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
คือเมื่อเช้าญาติและเพื่อนของคนเจ็บมารวมตัวกันที่หน้าห้องสืบสวนสภ.เมืองลำปาง
เพราะอยากฟังว่าทำไมอะสาเหตุคืออะไรทำไมต้องก่อเหตุกันรุนแรงขนาดนี้
ตัวในภัยรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ในไผ่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนยิงค่ะ เอาปืนของนายศักดิ์ชัยพรมมาหรือในออสอายุสิบเก้าปี
เอาปืนของในออสนี่แหละมายิง ตำรวจตามไปค้นหาปืนเลย
นี่นะคะแล้วก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย
ในไผ่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในร้านเหล้า
มีปากเสียงทะเลาะกับกลุ่มเพื่อนของคนเจ็บเพราะหึงหวงสาวเสิร์ฟ
โทรตามคนเจ็บมาเคลียร์กันหน่อย พอคนเจ็บมาถึงเคลียร์กันจบก็แยกย้าย
ปาก้อนหินใส่ กลุ่มคนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
ก็เลยโทรตามในออสว่าเอาปืนมาให้หน่อย
เป็นจังหวะที่คนเจ็บตามมาถึงทางกลับรถ
หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง
ท้าทายกันต่อในไผ่ไล่ยิงเลยค่ะ
จนคนเจ็บเขารถล้มข้างทางแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
พอในไผ่ยิงเสร็จเอาปืนไปคืนออส

ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของเด็กชายภูมิพัฒน์อายุสิบสี่ปี
ที่กระสุนเข้าไทยทอยทะลุเบ้าตาตาถลนนะคะ
แม่บอกว่าแม่ก็ยอมรับว่าลูกชายมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจริง

ทำไมผู้ก่อเหตุต้องตามมาหาเรื่องอีกแล้วลูกชายแม่อายุเพิ่งสิบสี่
คือแม่บอกว่าที่ผ่านมาเคยทะเลาะกันแม่ก็ไม่เคยเอาเรื่องเอาราวอะไร
เห็นว่าก็วัยรุ่นทะเลาะกันตามภาษา
แต่วันนี้มันเกินไปนะ
ลูกแม่คือเป็นตายเท่ากันเลยอะค่ะ ถามว่าทะเลาะไหมมันก็เรื่องธรรมดาของวัยรุ่นเนาะมันก็จบเกมไปแล้วลูกเรา
จบ ไม่มีปัญหาถามว่าแม่มันไม่มีแล้ว แต่หลายครั้งแล้วที่คนคนที่ยิงเนี่ย ชอบติดตามไล่ตามทำร้ายลูกแม่มาตลอด

รอบนี้ถึงชนิดที่ว่าเอาปืนมายิงลูกแม่เนี่ยแม่ไม่ยอมแล้ว
ชีวิตนี้มันก็ต้องแลกกันหน่อยนะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำ
ที่สพเมืองลำปางนะคะ
ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำก็มีญาติและเพื่อนของผู้ต้องหา
มารอที่หน้าห้องเป็นสิบกว่าคน
ตำรวจสพเมืองลำปางก็ต้องนำกำลังตำรวจมาห้ามปราม
ขอให้กลุ่มญาติและเพื่อนของผู้ต้องหาออกจากพื้นที่ไปก่อนป้องกันเหตุ

ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับญาติของในแท็ก
ก็เป็นญาติของผู้ต้องหาที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุนะคะ
เขาก็ยอมรับนะคะว่าทั้งสองกลุ่มเคยมีปัญหากันมาก่อน
แต่เขาอ้างแบบนี้ก็เป็นเรื่องของเด็ก

จะไปห้ามเขายังไงล่ะโอ้โหเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
อันนี้เรากังวลอะไรบ้างไหมอะดูแล้ว
ก็ กังวลอย่างนะครับแต่ รอฟังผลครับ
มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นเนอะ

สรุปตอนนี้ ก็คือมี ผู้ต้องหาสี่ คนนะคะ อันนี้เรากังวลอะไรบ้างไหมอะ หรือว่า
ผู้ต้องหาสี่คนเขาก็บอกว่าอยากจะขอโทษ
ไม่ได้ตั้งใจโอ้โหแล้วยังไงล่ะคะ
เขาเจ็บหนักสาหัสตาถลนออกมาข้างนึงอย่างนี้
เขาอ้างว่ายังไงรู้ไหมตอนนั้นมันมืด
ตอนก่อเหตุมันมืดเอาลองฟังเสียงผู้ต้องหา
ค่ะอยากขอโทษว่ายังไงบ้าง

เขามาหาเรื่องก่อนหรือยังไงครับ ใช่ครับ

อืมเราไปเราไปหลอกเขามาจริงไหมล่อมา

คนเจ็บอะคะ ได้ได้ปาหินใส่คนเจ็บไหม ตอนนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไง ครับคนคนข้างหน้าด้วย มืดครับ มันมืดวัน
เราตั้งใจไปไหน นอนครับ อืม มันมีเหตุการณ์

คุณผู้ชมคะพอควบคุมตัว
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนออกจากห้อง สอบสวนขอโทษไม่ได้ตั้ง

ของในแท็กคนขี่รถจักรยานยนต์เดินตามไปส่งผมไม่รู้ครับ
แท็กก็เหมือนกับว่าบอกว่าเจอเจอญาติอะนะคะ
ผู้ต้องหาเจอญาติก็ร้องไห้ พอส่งตัวทั้งสี่คนเข้าห้องขัง
เราก็คุยกับในแท็กซ้ำอีกรอบนึง รอบนี้เขายกมือไหว้ขอโทษครอบครัวคนเจ็บ

อยากจะขอโทษด้วยครับสิ่งเดียวเกิดขึ้นนะ ใครก็ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ที่ว่า
อยากจะสูญเสียครับ ก็ขอโทษด้วยครับเพราะมัน ผมก็ โมจูจะได้มันเกิดไปแล้วครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งสี่คนไปห้องคุมขัง
แต่ตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่ามันมีประเด็นที่แปลกมากเลย
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนต่างรับสารภาพว่าเป็นคนยิง ทั้งสี่คนรับสารภาพว่าเป็นคนยิงทุกคนเลย
เหรอง งไหมคะ โอ้โหทีเนี้ยมันก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อยืนยันว่าตกลงใครยิงคือตอนแรกในไผ่อายุสิบเก้าบอกผมยิง
ปอนอายุยี่สิบเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ปืนอะเอามาจากออสอายุสิบเก้า
แต่ไปไปมามาควบคุมตัวได้สี่คนนะคะแล้วสี่คนนี้บอกผมยิงหมดเลยอะ
ตกลงยังไงทีนี้ค่ะก็ไปตรวจประวัติอัธยกรรมของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ก็ไม่มีประวัติอะไรไม่มีคดีครั้งเก่าไม่เคยเกาะเหตุอะไร
ตรวจเรื่องของสารเสพติดก็ไม่มีสารเสพติดในร่างกายนี่ค่ะ
ทำไมคือปกติจะมีแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ยิง แต่เนี่ยรับหมดเลยว่าผมยิง
ผมยิงผมยิงทั้งสี่คน หรืออยากจะสร้างความสับสนให้เจ้าหน้าที่หรือว่ารักกันมาก
แต่นี่มันทำให้เห็นเลยว่าที่ผู้ปกครองบอกก็เรื่องของวัยรุ่นไม่รู้จะไปว่ายังไง
สุดท้ายบานปลายอย่างนี้ไง มันบานปลายนะฮะ ใช่ค่ะ